ลุงตู่อยู่ไหน

พี่ตู่อยู่ไหน
นี่ทั้งลุงตู่พี่ตู่มาเจอกันที่นี่อีกแล้ว
วันนี้ทั้งลุงตู่พี่ตู่มาเจอกันที่นี่อีกแล้ว

ฝาก

Và hai.

อ

ในความรักความสามัคคีของพวกเรานะครับ
อ่าอ่าอ่า โอเค

ความรักมันอบอวลไปทั้งห้องนี้เลยนะเนี่ยนะ
ตอนนี้เนาะ เอาข้างหลังทางซ้าย มืดเหลือเกิน
ข้างหลังตรงกลาง
มา ทางขวานี่ละ
ครับ ครั้งหน้ายอมแพ้
ไหม ทั้งหมด ส่งเสีย
ง ขอบคุณทุกคนนะ

นี้ ทั้งชาวกรุงเทพ

อทุกจังหวัดทุกเขตของประเทศ
ทศไทย นี่คือเสียง

สร้างชาติ เราต้อง
กัน เราคือคนไทย

เราคือครอบครัว ทุกคนมา

เรา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่

ได้ตั้งปณิธานไว้

ไม่ใช่ สมัย

ความสงบจบที่ลุงตู่

จบที่ลุงตู่เหมือนเดิม

ฐกิจโลกตกต่ำ

สิ่งสำคัญ

ทำไปหมดแล้ว ทั้งหัว

ของผม ที่ผม

ไปข้างหน้า
เทศไทยต้องไปต่อ ไปต่อ

ความมุ่งมั่น ด้วยความ

ระทุกอย่าง ทั้งใน

ส่วนของสังคม ของประ

เรามีผู้แทนสส.

ในทุกจังหวัด

ผมว่า บอกไป ปากต่อ
ฝากคนทุกคน บอก
ญาติพี่น้องเพื่อนช่วยกัน

ได้หรือไม่ได้ ต้องได้ เพราะเราคือคนไทยหัวใจที่ยิ่งใหญ่
หัวใจที่เราต้องยิ่งใหญ่กว่าหัวใจคนปกติ
ผมเองนั้นไปตรวจร่างกายมาเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกผมไม่เป็นอะไรเลย แข็งแรงทุกประการ
เสี่ยงอย่างเดียวคือโรคหัวใจโต
เดี๋ยวฟังอะไรสักเล็กน้อยขอทุกคนอยู่ในความสงบเรียบร้อยสักนิดหนึ่งนะครับ
แล้วดูอะไรข้างหลังผมนี่หน่อยหนึ่งนะ
แล้วช่วยกันคิดว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปเชิญครับ
ประเทศที่ไม่มีใครต้องเดือดร้อนจากการเกณฑ์ทหาร
สถานการณ์ชายแดน ขณะนี้เข้าขั้นวิกฤต กองกำลังไม่ทราบฝ่ายบุกเข้ามาในพื้นที่ชายแดน
ทางการเตรียมอพยพประชาชนอย่างเร่งด่วน อ้าวแล้วทหารหายไปไหนหมดนะลูก
เขาเลิกเกณฑ์ทหารนานแล้วยาย ประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพ

เพื่อนที่บริษัทแม่ เขามาบอกแม่
มันร่างกายของหนู หนูมีสิทธิ์
แล้วงานประจำอะทำให้ตายไงก็ไม่รวยหรอก

จนแหล่งด้านหลัด

คงมีความรู้สึกเช่นเดียวกับผมนะครับ เห็นแล้วมันสะท้อนใจ
เจ็บปวด ในสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเราไม่รักกัน เราไม่ช่วยกัน
สิ่งต่างๆที่เราไม่คาดที่เราคาดไม่ถึงมันจะเกิดขึ้น ซึ่งเรายอมรับไม่ได้
เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทุกคนในฐานะเป็นคนไทยทุกคน
ต้องช่วยกันทำให้บ้านเมืองนี้มีความสงบเรียบร้อย
ทุกภาคส่วนแข็งแกร่งแข็งแรง
ทั้งรัฐทั้งประชาชนเอกชน ธุรกิจ ผู้มีรายได้ เศรษฐกิจฐานราก
ทั้งหมดจะต้องแข็งแกร่ง
สิ่งที่จะทำให้บ้านเมืองแข็งแกร่งได้นั้น ขึ้นอยู่กับในมือพวกเราทุกคนนะครับ
ผมเองนั้นจริงๆแล้วผมเป็นคนที่รับฟังทุกเรื่องทุกอย่างทุกช่องทาง
เพื่อจะนำมาประมวลว่าเราจะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไร
อย่างมีสติ อย่างมี สมองที่จะครุ่นคิดนะครับผมยอมเหนื่อย ยอมเจ็บปวด

ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับ
ผมเองและทุกคนของพรรครวมไทยสร้างชาติ
และผมคิดว่าทุกคนในห้องนี้คิดเหมือนผม
เราต้องยอมยอมรับว่าวันนี้ประเทศไทย
ได้เปลี่ยนไปกว่าเดิมมากแล้ว

สิ่งที่เจริญเติบโตขึ้น
แน่นอนคนจำนวนมาก
ล้านคนไม่ใช่น้อยๆ

เราจะต้องร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความรักความสามัคคี
จะเป็นบ่อเกิดของความสำเร็จให้กับพวกเราทุกคน

ประเทศไทยของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มุ่งถึงการพัฒนาของประเทศ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพื่อกลับไปสู่ ปัญหา

กลับไปสู่ความไม่สงบสันติ
เราต้องทำให้ประเทศไทยนั้นเดินหน้าไปต่อ
ให้ดีที่สุดให้สงบที่สุด
ด้วยความรักที่มอบให้แก่กัน

ทุกคนเราไม่ใช่ศัตรูของใคร
เราต้องให้อภัยซึ่งกันและกันในทุกเรื่อง
ทั้งนี้เพื่อให้ประเทศไทยได้เดินไปข้างหน้า
การเปลี่ยนแปลงในวันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มุ่งหน้าไปสู่การพัฒนา
ท่านก็ได้ฟังแล้วในเรื่องของการที่จะทำยังไงให้เรามีรายได้สูงขึ้น

มีชาวต่างประเทศมาใช้เงินในบ้านเราให้มากขึ้น
ด้วยการลงทุนต่างๆใหม่ๆของเราขึ้นมา

นั่นคือการยอมรับจากต่างประเทศ
เราอยู่ประเทศเดียวในโลกไม่ได้

ผมต้องรักษาสมดุลเรื่องนี้ไว้ให้ได้
ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่ารัก
ประเทศที่น่าอยู่ เป็นประเทศที่คนชาวต่างประเทศอยากจะมาเยี่ยมเยือน
วันนี้ สนามบินทุกสนามบิน คนแน่นทุกวัน
เครื่องบินหลายร้อยเที่ยวต่อวัน
แล้วเดือนหน้าก็จะมีจากประเทศจีนมาอีกสัปดาห์ละ สี่ร้อย กว่าเที่ยว
แล้วเราจะบอกว่าประเทศไทยไม่เปลี่ยนแปลงได้อย่างไร

ผมต้องการให้รอยยิ้มเหล่านี้เป็นรอยยิ้มของคนทั้งประเทศ
ที่มองไปในทิศทาง ที่มันมองการพัฒนา

อย่าไปสร้างความขัดแย้งซึ่งกันและกันโดยเด็ดขาด
โอกาสที่เรามีอยู่แล้วมันจะกลายเป็นวิกฤตทันที
สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดล้มเหลวเสียเปล่า
เวลาหมดไปด้วยความ

ผมมีอารมณ์ว่า ผมซาบซึ้ง
วันนี้ที่ผมพูดวันนี้ผมซาบซึ้ง

ผมนั่งฟังมาชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงเนี่ย
ผมถึงบอกว่าวันนี้ ผมไม่เสียใจที่ผมได้เป็นทหารมา ได้ดูแลปกป้องแผ่นดินผืนนี้มาให้ไว้กับพวกเรา
ผมต้องการให้แผ่นดินผืนนี้เป็นแผ่นดินแห่งสันติสุข แผ่นดินที่ปลอดภัย แผ่นดินที่คนไทยร่วมรักสามัคคีซึ่งกันและกัน เราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงชนิดที่ พลิกแผ่นดิน ท่านรับได้ไหม
อะไรจะเสียหายบ้างรู้ไหม
เราเปลี่ยนแปลงแบบพลิกแผ่นดินไป ครั้งเดียว
ไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าจะพลิกอะไรขึ้นออกมา
วันนี้เรามีของเราอยู่แล้ว อยู่ที่ตัวเราทุกคน คนไทยทุกคน
พ่อแม่พี่น้องทุกช่วงวัยลูกหลานทุกคน เพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่าหัวใจผมโตเพราะหัวใจผมยิ่งใหญ่ขึ้น
ผมต้องรักคนให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก
บางครั้งผมก็มีรู้สึกเจ็บปวด

แต่สิ่งที่ผมได้รับกลับมาวันนี้คือ คนให้กำลังใจผม มากกว่า
ก็จะทำให้ผมมีกำลังใจในการที่จะเดินหน้าประเทศไทยต่อไปข้างหน้า
เราจะไม่ต้องถอยหลังกันกลับไปอีกแล้ว
ผมจะไม่ยอมก้าวถอยหลังออกไปอีกแล้ว
เราต้องจับมือกัน จูงมือกัน ลากกัน อุ้มกันไป

อย่าหยุดอยู่กับที่โดยเด็ดขาด

อย่าอะไรให้มาดึงรั้งคนไทยทุกคนที่จะก้าวไปข้างหน้า
เราจะต้องเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพัฒนาประเทศให้ดีขึ้น
เพิ่มความรักความสามัคคีให้มากยิ่งขึ้น

เพื่อลูกหลานเพื่ออนาคต ของพวกเราทุกคน
เราจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายรากเหง้าของประเทศไทยโดยเด็ดขาด
สังคมครอบครัว สังคมการเคารพผู้ใหญ่
สังคมการนับถือศาสนา
สังคมการ ชุมชนที่มีความรักความสามัคคีมีมิตรไมตรีมีรอยยิ้มให้กัน
เราจะต้องไม่ให้สิ่งเหล่านั้นสูญหายจากประเทศไทยโดยเด็ดขาด
ผมเห็นรอยยิ้มวันนี้แล้วผมชื่นใจ นะครับ
ทุกคนต้องไม่ปล่อยให้ผมสู้อยู่คนเดียว

ขอบคุณครับขอบคุณทุกคน
เราจะต้องรวมใจออกมาปกป้องคุณค่าของความเป็นคนไทย
คุณค่าของประเทศไทย ที่ทุกคนยอมรับทั่วโลกเวลานี้
เราไม่ได้ด้อยกว่าใคร
เราเป็นศูนย์กลางของโลกใบนี้แล้ว
เราเป็นประเทศที่หลายประเทศพุ่งเป้าที่จะมุ่งเข้ามาลงทุนกับเรา
พุ่งเป้าที่จะมาท่องเที่ยวบ้านเรา
เพราะเขาเห็นคนไทยเป็นคนน่ารัก

เดี๋ยวผมกำลังปรับอารมณ์ไม่ทัน นะ
ผมพูดด้วยด้วยด้วยจากหัวใจผมอะนะ
แล้วผมไม่เคยไม่เคยไม่เคยพูดแบบนี้นะ

บันดาลใจให้ผมในการที่จะเดินหน้าไปให้กับพวกเราทุกคน

และวันนี้ผมก็ดีใจที่ผมมีเพื่อนร่วมเดินทางกับผมไปอีกจำนวนมาก

ผมขอใจให้กับรวมไทยสร้างชาติทั้งประเทศได้ใช่ไหม

หนทางไปสู่เกียรติศักดิ์นั้น
จักประดับด้วยดอกไม้หอมหวนยวนจิตไซไปมี
ถ้าใครเคยฟัง โครงกลอนสุภาษิตนี้จะจำได้
ผมทราบดีว่าการที่ผมก้าวเข้ามาเป็นนักการเมืองนั้น

ซึ่งผมอาจจะไม่เคยทำมาก่อน
แต่เมื่อผมมาเจอมาพบกับ ผู้ร่วม อุดมการณ์เดียวกัน ในพรรครวมไทยสร้างชาติ
ทำให้ผมมีแรงฮึดขึ้นมาว่า เราต้องทำให้ได้
แล้ววันนี้ผมคิดว่าผมก็ทำได้ดีพอสมควร

แต่เราภาระเรายังมีอีกเยอะ มีอีกมาก
นะครับอย่างที่พูดไปแล้วปัญหาทุกปัญหาจะต้องได้รับการแก้ไข

และก็จะต้องมีวิธีการในการดูแล

เราไม่อาจจะให้ประเทศของเราล่มสลาย

เราต้องทำงานอย่างเป็นระบบ
ต้องทำงานอย่างที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เราต้องทำให้ประเทศไทยได้รับความเชื่อมั่นจากต่างประเทศ
ค่าเงินบาทเรายังได้รับการยกระดับเป็นเงินที่มีมูลค่า
ค้าขาย ชายแดนคราวนี้ซื้อขายได้

มีราคามีความหมาย นะครับ

คำว่าแข็งแกร่งก็คือไม่ใช่เอามาใช้อะไรก็ได้

เราต้องหารายได้เข้ามาเพื่อเสริมรายได้เหล่านี้
เพื่อจะกลับมาดูแลคนไทยทุกคน

เราทำมาแล้วและทำอยู่กำลังทำต่อ
และต้องทำทันที

วันนี้อยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าตื้นตัน
จริงๆแล้วก็ เตรียมการจะมาพูดเยอะแต่พูดไม่ออก

ทุกคนคงได้ยินหมดแล้วล่ะนโยบายของพรรคอะ เจตนารมณ์ของพรรค
ห้องนี้ส่วนใหญ่จะอยู่กรุงเทพใช่ไหม เราจะเลือกสสเขตว่าที่สสเขตของรวมรวมไทยสร้างชาติกันด้วยไหม
เลือกทุกเบอร์ ทุกเขต
มีกี่เขต สามสิบสามเขต ยกทุกเขต
จำเบอร์ให้ได้จำเบอร์ให้ได้ละกัน นะอันนี้กรุงเทพสามสิบสามเขต

สามร้อยหกสิบเจ็ดเขต ผมฝากไปถึงพี่น้องชาวภาคเหนือภาคอีสาน
ภาคกลางตะวันออกตะวันตก
ภาคใต้ทั้งหมด เราต้องมีสสให้มากที่สุด
ถ้าท่านไม่เลือกสสเขต ลุงตู่ ไม่ได้มายืนตรงนี้อีกแล้ว
แล้วเราจะคิดถึงกันได้ไหมล่ะ ผมไม่อยู่แล้วจะคิดถึงไหม
เพราะผมคิดถึงท่านทุกวันทุกคืนทุกเวลา

คิดมากนะคิดมากปกติผมไม่ ผมไม่ค่อยกลัวเวทีอยู่แล้ว
แต่วันนี้ผมตื่นเต้นแล้วก็ซาบซึ้ง
ซาบซึ้งกับแรงใจที่ทุกคนให้กับพวกเรามาในวันนี้
ซาบซึ้งกับการทำงานของพรรคของเรา

กับหนุ่มหล่อขิงนี่เป็นเลขา
แล้วก็มีสสรูปหล่อทุกคน

มีทั้งคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่
นี่คือประเทศไทย
ประเทศไทยไม่มีพ่อไม่มีแม่มันจะมีลูกได้ไหม
มีลูกไม่มีพ่อมีแม่ได้ไหม
สายสัมพันธ์อันนี้คือวัฒนธรรม
คือความเป็นคนไทยใช่หรือไม่
เราจะต้องให้สายใยเหล่านี้
ผูกพันกันไปให้ลึกซึ้งไปกว่าเดิม นะครับ
ทุกครั้งวันนี้ผมไม่มีแล้วพ่อแม่

วันนี้ใครมี แล้วไม่รักพ่อแม่ ผมว่าไม่น่าจะถูกต้อง

วันนี้เรามีทั้งสังคมผู้สูงวัย

การที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้

ให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะทำต่อไปให้ท่าน
ทุกคนพร้อมจะสู้ไปกับผมไหม

พี่น้องสู้ไม่สู้ครับ
ถ้าสู้ อย่าปล่อยให้ลุงตู่สู้อยู่คนเดียว
พูดไปพร้อมๆกับผม
อย่าปล่อยให้ลุงตู่สู้คนเดียว
อย่าให้ลุงตู่สู้คนเดียว
อย่าให้ลุงตู่สู้คนเดียว
อย่าให้ลุงตู่สู้คนเดียว
อย่าให้ลุงตู่สู้คนเดียว
อย่าให้ลุงตู่สู้คนเดียว
อีกครั้งครับ เราจะไม่ปล่อยให้ลุงตู่สู้อยู่คนเดียว
สามัคคีคือพลัง สามัคคี
ทำให้เราได้รับชัยชนะ ความรักจะ
ทำให้ประเทศชาติเดิน
หน้าไป ในอนาคตด้วย
ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เราต้อง
ทำงานให้เป็นการ สืบต่อสิ่งที่

ทำให้มากขึ้นทำให้ครบถ้วนขึ้น
ด้วยความจริงใจ ทุกคนเชื่อมั่น
ว่าผมเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่ คนที่

ทำการการเมือง จะต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต
และรักบ้านเมือง รักพี่น้อง

กัน รักให้เหมือนรักคนในครอบ
อบครัว นั่นคือสิ่งที่
หัวใจของนักการเมืองทุกคนต้องเป็นแบบนี้
ไม่ใช่ต้องการเข้าสู่อำนาจ มาเพื่อท

ทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้

กัน วันนี้เรามีความสุขกัน
มากพอสมควรแล้ว นะมี
คนมาพูดตั้งแต่โน่นมาลาเกส
มาแล้ว ตั้งแต่สมัยโน้นสมัยนี้

ปัจจุบันที่เราต้องรักกัน ปัจจุ

ด้วยกัน ปัจจุบันที่เราต้องทำทุกอย่างให้เกิดความส
ดุลให้ประเทศไทยสมดุลกับทุกประเทศในโลกใบนี้
ราะเราคือคนที่อยู่ในโลกเดียว
กัน ขอขอบคุณทุกคนอีก

เราพอสมควรนะ
อย่า ลืม อย่าลืม วันที่สิบสี่ แปดโมงลุงตู่
เช้าถึงห้าโมงเย็น บัตรสองใบ รวม
ไทยสร้างชาติสสเขต
อะไร สีม่วง ของพรรคสี
อะไร สีเขียว สีม่วงได้ใคร สสเขต สีเขียว
ให้ใคร แต่ผมต้องการทั้งสองสีนั่นแหละ
เพราะถ้าว่าได้แต่สีเขียว สีม่วงไม่ได้ ก็เลือกนายกไม่ได้อีกเหมือนกัน ใช่ไม่ใช่
วันนี้กลับไป นอน หลับให้สนิท จำเบอร์ให้ได้
เช้าตื่นมาแต่งตัวให้สวยที่สุด ทาปากแต่งหน้าให้สวยงาม
ยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจก แล้วตั้งมั่นว่าเราจะออกมาช่วยกัน ดูแลบ้านเมือง
ชวนมาทั้งบ้านข้างบ้านหลังบ้านหน้าบ้าน

ทำด้วยหัวใจไม่ต้องให้ใครบังคับ

วันนี้ ซาบซึ้งนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ พูดจาอาจจะไม่ค่อย

ไม่ค่อย ปลุกระดมไปหน่อย
เพราะโลกนี้ต้องอยู่กันด้วยความรัก
ความเจตนาความเมตตา นะครับ สังคมสำคัญที่สุดสังคมโลก มนุษย์โลกมมนุษยชาติในโลกใบนี้
ต้องรักกันทั้งโลก มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่เดือดร้อนในวันข้างหน้า
ประเทศไทยอยู่ตรงกลางของ ทวีป อยู่ตรงกลางของอาเซียน
เราเป็นจุดศูนย์กลางของอาเซียนอยู่แล้ว
อย่าทำให้การเป็นจุดศูนย์กลางของเรานั้น
ถูกลบไปจากแผนที่โลก

ขอให้ทุกคนกลับบ้าน
ด้วยความสุขด้วยความสบายใจ
ไม่ต้องภูมิใจไม่ต้องไปคิดใหม่
ไม่ต้องทบทวนอะไรใหม่อีกแล้ว

แต่ขอให้เป็นรวมไทยสร้างชาติ
บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดังติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป